ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้ประเด็นร้อนที่สุดก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองกับกองทัพนะครับ
หลังจากที่พักเพื่อไทยได้ชูนโยบายเรื่องการตัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมลง สิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อนำไปสร้างเท่าแก่น้อยรุ่นใหม่นะครับ
ทำให้ทางผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าแก่นำพรรคเพื่อไทยนั้นควรจะไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน
ประเด็นร้อนเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เราจะสร้างเถ้าแก่ใหม่จาก
คนรุ่นใหม่และพนักงานบริษัท
ให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ เราจะทำศูนย์สร้างเถ้าแก่
ใหม่ค่ะ ถามว่าเงินเอามาจากไหน ก็ไม่ยากอะค่ะ เราจะขอ ตัดมาจากงบกระทรวงกลาโหม

สองแสนล้าน ขอแบ่งมานิดเดียว แค่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรา
จะไม่มีเกณฑ์ทหารค่ะ
แก่นำรัฐบาลต่างประสานเสียง
ทหารไม่เพียงสำคัญเมื่อยามสงคราม
แต่ยังสนับสนุนการทำงานของหลายหน่วยงาน
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ

การเกณฑ์ทหารเป็นหน้าที่ของชายไทย

พักการเมืองไม่ควรเอาแต่พูดสนุกปาก
ส่วนพักใดจะเสนอนโยบายหั่นงบกลาโหม
ควรไปฟังเพลงตามที่พลเอกอภิรัตน์บอก
การหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปาก
พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องนึกถึงประเทศชาติ
และความเป็นจริงวันหน้าท่านก็รับผิดชอบนะ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด

บรรเทาภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมเรื่องต่าง
ก็จะเห็นว่าทหารเท่านั้นที่จะออกไปทำงานได้
ยุทธโปรกรณ์ทางทหาร หลายอย่างนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับในการดูแลประชาชนทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะฮอยานพานะต่าง
ก็มาใช้หมดไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ
มีรายงานว่ามีคำสั่งให้กรมกิจการพลเรือนทหารบก
นำเพลงแนวปลุกใจทหารรวมไปถึงเพลงหนักแผ่นดิน
เปิดในสถานีวิทยุกองทัพบก
ที่มีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก สถานีทั่วประเทศทุกวัน
แล้วมีคำสั่งยกเลิกในภายหลัง
แต่ให้เปิดเพลงผ่านเสียงตามสายในหน่วยงานทหารแทน
เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา ทาง ผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายเนี่ยนะคะ ควรจะฟัง ด้วยเหตุผล เราคงไม่ไปขัดแย้งกับใครต่างคนต่างทำหน้าที่ค่ะต่างคนต่างทำหน้าที่เรามีหน้าที่นำเสนอนโยบายนะคะแล้ว
ประชาชนเป็นคนตัดสินใจและเราให้เกียรตินะคะกับทหารอาชีพทุกคน
ขณะที่คนการเมืองต่างวิพากษ์และเรียกร้องให้พลเอกอภิรัชต์เปิดใจให้กว้าง
ปล่อยให้การเมืองเสนอนโยบายเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรค
เพื่อไทยยืนยันว่าการลดงบประมาณร้อยละสี่
หรือเพียง สองหมื่น ล้านจากงบประมาณ สองแสน ล้านบาทเท่านั้น
อีกทั้งการเสนอยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้ใช้ระบบสมัครใจเข้ารับราชการ
จะเป็นการพัฒนาบุคลากรและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สอดคล้องกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่เห็นว่า
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทหารเกณฑ์ยังต้องมีอยู่
แต่ควรเป็นระบบสมัครใจเข้ารับการเกณฑ์เพื่อไม่ให้เกิดการทุจริต
หรือนำทหารเกณฑ์ไปรับใช้ที่บ้านนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งในและนอกราชการ
ส่วนที่พลเอกอภิรัตน์ให้พักการเมืองที่เสนอนโยบายตัดงบประมาณกองทัพ
ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินเห็นว่าคนบอกควรไปฟังเสียเอง
นอกจากนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังได้ยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคพลังประชารัฐ
กรณีเสนอชื่อหัวหน้าคอสชเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เข้าข่ายความผิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
เนื่องจากผลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารถือเป็นการกบฏ
จึงขอให้กรกตใช้มาตรฐานเดียวกันกับการยื่นยุบพักไทยรักษาชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน